ภูเก็ตฮะชาวบ้านแถวนั้นอยู่กันไม่สุขเลย
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งถือไม้เป็นไม้ไม้เหล็กนะ
ตีทั้งบ้านตีรถแบบนี้

ฟาดเข้าไปนะรถคันดำไม่รู้รถใคร
แต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยชื่อนายพุทธินันอายุสามสิบหกปีก็คลุ้มคลั่งแบบนี้ครับ
อาโวยวาย ด่าทอไปทั่วเลย
ร้อนถึงตำรวจสพวิชิตต้องมาระงับเหตุครับ
ไปถามชาวบ้านแล้วก็ผู้เสียหายก็เลยทราบว่า

แถมยังเคยโดนดำเนินคดีมาแล้วด้วยนะ
แกอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่า
ญาติที่อยู่บ้านเดียวกันก็อยู่กันไม่ได้กลัวกันหมดแล้ว

ครั้งนี้ก็เอาอีกแล้วคลั่งยาหลอนยาอีกแล้ว

ตำรวจสพวิชิตไปถึงพยายามเจรจาก่อนนะ

พุทธินันวางอาวุธก่อน
ไอ้ท่อนเหล็กนั้นน่ะวางก่อนวางก่อน

ตำรวจก็ต้องดำเนินการตามยุทธวิธีครับ ปืนช็อตไฟฟ้าต้องมาฮะยิงเข้าไปเลยนั่น แงแงแงแงแงแงแง ร่วงสิครับพี่เบิร์ดฮะเรียบร้อยครับ นี่ไอ้ไม้งามสยบมารก็ ร่วงไหมร่วง
ปืนช็อตไฟฟ้าก็เรียบร้อยเลย คุมตัวพุทธินันไปส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตครับนำไปตรวจหา
ยิงเอาไปเลยนั่น